และถ้าเกิดว่าใครติดตามรายการตลอดข่าวของเรามาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ฉันพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหญิงพิการทางสายตาคนหนึ่ง

วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปตามติดชีวิตของป้านิต
ป้านิตเนี่ยนะเป็นหญิงชราวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีที่ต่อสู้กับชีวิตมากด้วยกัน
ทำมาหากินด้วยตัวเองแล้วเพียงลำพังด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่เคยย่อท้อกับชีวิตและโชคชะตาของตัวเองเลย
เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องราวชีวิตของป้านิตที่ดิฉันจะพาไปในวันนี้
อาจจะได้แรงบันดาลใจในการต่อสู้กับชีวิตอีกเยอะแยะมากมาย

วันนี้ใบตองมีเรื่องราวของคุณป้าสู้ชีวิตท่านหนึ่งที่หัวใจเนี่ยไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตามาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะต่อสู้และมีชีวิตในแบบที่เรากำหนดเองได้ค่ะ
ใบตองอยากจะให้คุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ
เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจของป้านิตวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ซึ่งสายตา ทั้งสอง ข้างมองไม่เห็นตั้งแต่เกิด เอา ไส้
อาศัยอยู่ตัวคนเดียวในห้องเช่าเล็กแถวห้างพาต้าปิ่นเกล้า
นี่เอาขนมปังหกสิบปอนด์ส่งป้านิดด้วยนะ
เอาไส้รวมมิตรมาเยอะหน่อย
แม้ชีวิตของป้าอาจจะไม่สมบูรณ์
แต่ป้าก็ไม่เคยยอมแพ้ในโชคชะตา

ด้วยการรับขนมปังจากร้านขนมปังพรชัย
เจ้าเก่าแก่ย่านบางลำพูมาขายอยู่ริมกำแพงข้างวัดบวรนิเวศค่ะ
ทุกเช้าป้านิตจะออกจากบ้านประมาณหกโมงเช้า
แล้วขึ้นรถเมย์จากห้างพาต้าปิ่นเกล้า
มาลงที่วัดบวรนิเวศวิหารแถวบางลำพู
แผงขายขนมปังของป้านิตเป็นโต๊ะเล็กกับร่มหนึ่งคัน

พอได้เวลาสักแปดโมงเช้า
คนงานร้านขนมปังพรชัยก็จะเข็นรถมาส่งขนมปัง
ป้านิตก็จะค่อยจัดเรียงขนมปัง
และนั่งขายไปจนกว่าของจะหมด

เขาไม่ให้เอาตัวเขาเองมาเป็นภาระคนอื่น คน

นู่นค่ะคุณผู้ชมค่ะร้านของป้านิตนะคะ
อยู่ริมกำแพงวัดบวรเลยค่ะ

ป้านิดค่ะสวัสดีค่ะ

ป้านิตขายตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
ขายตั้งแต่แปดโมงครึ่ง

ขนมปังของที่ร้านมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยค่ะ
มีแฮมมีแฮมหยองมีเกรดหยอง
รวมมิตร รวมมิตร เนยสด

ที่ทุกคนเขาจะชอบทานมาถึง
ก็จะหาแต่รวมมิตรกันก่อน
ขายมาแบบนี้กี่ปีแล้วคะป้านิต

มีความสุขไหมกับที่ทำอยู่ตอนนี้
ก็ยังดีกว่าเราจะอยู่เฉย
ถ้าเราไม่ได้ขายของแล้วเราจะยังไง เบื่อใช่ไหม ก็รู้สึกว่าเบื่อ เหมือนกับตัวเราไม่มีเออไม่มีประโยชน์อะไรทำอะไรไม่ได้
ทำเพื่อหาเลี้ยงตัวเราเองไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนอื่นเขาจะช่วยเราตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้
นิดขายขนมปังมาเกือบสิบปีสู้แดดทนฝนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
แดดจะร้อนคุณป้าก็ยังคงขายด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้ม

เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากหัวใจของแม่ค้าสู้ชีวิตคนนี้ค่ะ
เห็นแกพยายามที่จะขายพยายามทำมาหากิน
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออยากจะช่วยที่จะอุดหนุนนะคะ
เป็นแรงบันดาลใจสำหรับหนูมาก
คนอื่นในสังคมก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกันในวันที่รู้สึกว่าท้อมากๆ
หมูหย่องลูกเกดอันนี้ป้านิดเงินอยู่นี่เงินอยู่นี่
รายได้ของป้านิตมีกำไรจากการขายขนมปังแค่ชิ้นละห้าบาท
อย่างวันนี้รับขนมปังมาสิบห้ากล่องหกสิบชิ้น
ถ้าวันนี้ขายขนมปังได้หมดก็จะได้กำไรเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ

ป้านิดทอนตังค์เก่งจังขอบคุณค่ะ
อาจจะไม่มากสำหรับบางคนนะคะแต่สำหรับป้านิตแล้วถือว่าพอเลี้ยงชีพได้ค่ะ
ป้านิดขายมาแบบนี้เคยท้อแท้ไหมกับที่เราทำอยู่

บางทีเราจะขายไม่ได้
ขายไม่ได้แล้วมันก็เลยทำให้ท้อเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งอะมันจะเหลือเยอะ
เราก็มีน้อย แล้วเราจะเอาที่ไหนซื้อวันต่อไป คิดแล้วบอกไม่ขายดีกว่า
แล้วพอมาคิดอีกทีอ้าวถ้าเราไม่ขายแล้วเราจะไปทำ
เราก็คิดแล้วบางทีคนอื่นก็อาจจะลำบากยิ่งกว่าเราก็ได้
เราแค่นี้เราเราเราทนไม่ได้ก็ให้มันรู้

ป้านิดจะร้องไห้
ป้านิดฝากอะไรถึง คนดูทางบ้านที่รู้สึกว่า ตอนนี้ท้อแท้มากเลย
ไม่ต้องไปท้อ ถึงเราเหนื่อยก็ต้องทนเอา ค่ะ
เพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่ว่าเพื่อคนอื่น

ว่าคำตอบของป้านิตคืออะไร
เราคิดว่าทำแบบนี้ดีกว่า
ที่เราจะต้องไปนั่งเอาความทุกข์ของเราไปใส่คนอื่น
ทางที่สุจริตของเราดีกว่า
คนเรามันก็ต้องคิดพึ่งตัวเอง
จะไปหวังให้เขา มาช่วยเราตลอดมันเป็นไปไม่ได้
ที่เห็นเห็นมาก็คือแกต่อสู้มาก

ไม่เคยถอยไม่เคยบ่น
อย่างเราอะถ้าลองเปียกฝนที่กลับบ้านแล้วแกไม่กลับนะ
ขับไปส่งผู้โดยสารกี่ครั้งก็เจอป้าแกนั่งอยู่ตลอด
คนเขา มองไม่เห็นอะไรพิการเขายังสู้ชีวิต

เอาป้ายจากร่มออกให้หน่อยได้ป่ะคะ
ปิดแล้วนะป้านิดนะระวังมือนะ

คุณผู้ชมคะวันนี้ใบตองตามติดชีวิตของป้านิต

ไปช่วยเก็บของ ให้ลงสะพาน
ก็คือสังเกตสะพานก็คือจะถึงพาต้า
แล้วก็ตามมานั่งรถเมย์ตามมาจนถึงห้องพักของป้านิตเนี่ยค่ะ

ได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งทางความคิด
ของคนที่เขาประกอบอาชีพ
ที่มันสุจริต

ถึงแม้ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้มีความ พร้อมยอด
มีความบกพร่องทางสายตาอย่างป้านิตอย่างนี้ค่ะ

หัวใจเขาไม่ได้บกพร่องตามไปด้วยเลย
เพราะว่าป้านิต มีพลังมีความคิด
แล้วก็การมองโลกในแง่ดีมาก

คนที่มีความพร้อมในทุกด้านอย่างเราอย่างนี้ค่ะ
ก็น่าจะมีป้านิตเป็นแรงบันดาลใจ
หรือว่าเป็นแนวคิดแง่คิด
ที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข
แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะตั้งใจขยันมุ่งมั่นแล้วก็อดทน
ดูป้านิตเป็นตัวอย่างนะคะว่าป้านิตสู้ชีวิตขนาดไหนค่ะ
วันนี้ขอบคุณป้านิดนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนเลย ที่ ค่ะ
ที่มาช่วยป้าแล้วก็สนับสนุนป้าให้มีอาชีพสุจริต
ถึงแม้ว่าป้าจะได้นิดได้หน่อย
มันก็มาเลี้ยง ตัวเราได้
เป็นไงคะคุณผู้ชมเรื่องราวชีวิตของป้านิดที่ตามติดมาหนึ่งวันเห็นไหม คะว่าบางคนเนี่ยเขายังรู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเพื่อตัวเองใครจะมาทำอะไรเพื่อเราเพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิตขอให้เราฮึดสู้ไว้อุปสรรคมันมีไว้พุ่งชนค่ะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ ครับดูป้านิตเป็นตัวอย่าง